ศึกมวยไทยสามยกชกกระชากแชมป์

เสาร์นี้พบกับศึกชิงเข็มขัดแชมป์

ปะทะกับอุลตร้าอาทิตย์ ไอ เอ ที ท่านผู้ชมและแฟนมวยพันธุ์แท้